คนขับรถบอกว่าเซ็งมากขับรถไปดีกำลังจะผ่านเขาเรียกว่าสะพานลอยอยู่
อยู่มีของบางอย่างตกมาใส่กระจกรถกระจกแตก
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่ามันคือถุงอะไรครับ
อย่างนี้ตกใจเนอะ
ดูสิตกมาอย่างนี้แล้วนี่ถนนวิภาวดีรังสิตนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ไหมโอ้โหแล้วใจกลางกรุงเลยคุณผู้ชม
มาใส่กระจกหน้ารถแบบนี้ครับนะฮะแตกเลยครับไม่รู้ถุงอะไรตอนแรก
อะไรตกลงมาตกใจนึกว่าระเบิดหรือเปล่า
มันมีคนอยู่ข้างบนนะอันนี้ค่ะมีคนโยนลง
ไหมมีคนโยนมาเหมือนมีอะไรผ้าอะไรบังอยู่นิดนึงคุณผู้ชม
เป็นป้ายต่างนะฮะก็เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของผู้เสียหาย
ก็เห็นชัดว่ามีถุงลอยมาครับตกอยู่ที่หน้ารถพอดิบพอดีครับ
นี่คือสะพานลอยหน้าโรงเรียนพระไทยอุดมศึกษาถนนวิภาวดีมรังสิต
แถวตลาดบางเขนหลักสี่กรุงเทพนี่แหละครับ
แต่ที่มันเจ็บใจคือผู้เสียหายเขาจับมือใครดมไม่ได้

แล้วก็ไม่ได้เห็นหน้าชัดเจนว่ามีการโยน

พอย้อนกลับไปดูวงจรปิดตรงนั้นมันก็ไม่มีนะครับก็เลยไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครแต่ที่โยนลงมาเนี่ยมันคือถุงขยะโอ้โหหลังคายุบเลยกระจกก็แตกครับนะเจ้าของรถบอกว่าเขาตกใจเหมือนกันเพราะตอนแรกนึกว่าระเบิด นะฮะโชคดีนะที่สุดท้ายแล้วเนี่ยประกันรับเคลมได้ซ่อมได้ ค่ะ
ต้องซ่อมทั้งสีต้องซ่อมทั้งหลังคาที่ยุบต้องเปลี่ยนทั้งกระจกใหม่
นี่อันนี้อีกคันหนึ่งหลักข้างหลังเห็นไหม

มันคืออะไรคะน่าจะเป็นถุงขยะนะ
รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาข้างเกือบโดนนะฮะเอี้ยวหลบได้ทัน
จังหวะนี้ครับอันนี้เป็นกล้องของคันข้างหลังนะ
นี่ฮะเห็นขาไวแต่ว่าจังหวะที่เขายืนอยู่มันมีป้ายผ้าบัง
ก็เลยมองไม่เห็นว่าเป็นคนลักษณะยังไงที่โยนลงมาแบบนี้นะครับ
นะแต่พอคลิปนี้ถูกโพสต์ไปมีคนไปคอมเมนต์เยอะว่า
เฮ้ยเคยเจอเคยเจอลักษณะเดียวกันและตรงนี้เลย
บางทีเป็นก้อนหินบางทีเป็นถุงอะไรแบบนี้ถุงดำนะฮะก็ยังไงฝากตำรวจดูหน่อยละกันนะฮะอย่าให้เขามาก่อเหตุซ้ำแบบนี้อีกนะครับ ในคอมเมนต์
ให้ข้อมูลที่น่าสนใจนะคะเคยเจอประจำแล้วก็มีคนให้ข้อมูลบอกว่ามีคนไร้บ้านอยู่ตรงสะพานลอยตรงนี้
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องไปตรวจสอบดูหน่อยเพราะว่าถ้าเจอแบบนี้ก็อาจจะเป็นคนอื่นอีก
ที่โชคร้ายแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ